เพราะว่าใช้สถานที่ที่ไทยฝึกอยู่บ่อยครั้งนะครับ
ล่าสุดกองทัพบกของสหรัฐได้นำเครื่องบินลำเลียงแล้วก็รถหุ้มเกราะ
ที่บรรทุกมาบนเรือพาณิชย์ขนาดใหญ่จากรัฐเวอร์จิเนีย
เคลื่อนย้ายลงที่ท่าเรือจุกเสม็ดฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชนบุรีแล้วนะครับ
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณพยุงศักดิ์การสมเกตครับ
เฮลิคอปเตอร์ชีนุกที่เคลื่อนย้ายออกจากเรือลิบ้าลีเดอร์
เรือพาณิชย์ขนาดใหญ่คือหนึ่งในยุทธโปรกรณ์ของกองทัพบกสหรัฐอเมริกา
ที่นำมาจากรัฐเวอร์จิเนียเพื่อเข้าร่วมฝึกผสม
ร่วมกับกองทัพไทยในภาคพื้นแปซิฟิกและกองกำลังพันธมิตร
เพื่อพัฒนาความร่วมมือด้านความมั่นคงทางทหาร
โดยการเคลื่อนย้ายยุทธโปรกรณ์ครั้งนี้
กองทัพบกสหรัฐได้นำเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงแบบชีนุก
จำนวนสองลำเฮลิคอปเตอร์แบบแบล็คฮอกจำนวนสิบลำ
และรถหุ้มเกราะขนาดเบาอย่างรถฮัมวี่รถผลิตน้ำประปาเคลื่อนที่
รถลากจูงพร้อมปืนใหญ่จำนวนอีก สองร้อยสี่สิบห้า คัน
โดยทั้งหมดจะเคลื่อนย้ายลงที่ท่าเรือจุกเสม็ด
ฐานทัพเรือสัตหีบ จังหวัดชลบุรี

นี่เป็นเครื่องบินลำเลียงขนาดกลางของกองทัพบกสหรัฐนะครับ
ที่นำมาร่วมฝึกคอบาโกในปีนี้
เครื่องบินลำนี้เองนะครับจะบรรจุกำลังคนได้ประมาณ สามสิบห้า คน
เพื่อเข้าไปส่งในพื้นที่ภาคสนามได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพด้วยครับ
ส่วนการเคลื่อนย้ายยุทธปกรณ์ด้านสรรพวุฒิ
อย่างวัตถุระเบิดและเครื่องกระสุนกองทัพบกสหรัฐ
ขนย้ายลงที่ท่าเรือทุ่งโปร่ง
ภายในฐานทัพเรือสัตหีบจำนวน ยี่สิบสี่ ตู้คอนเทนเนอร์
เพื่อนำไปฝึกยกพลขึ้นบกที่หาดยาวอำเภอสัตหีบ
จังหวัดชนบุรีในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้
รวมถึงการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง
ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่บ้านจันเขม จังหวัดจันทบุรีด้วย
ที่เดินทางมาพร้อมกับเรือขนยุทธโปรกรณ์
ต่างรู้สึกดีใจและตื่นเต้นที่ได้เดินทางมาประเทศไทยเป็นครั้งแรก

โดยบอกว่าประสบการณ์ที่ได้จากการฝึก
อยากนำไปพัฒนากองทัพตนเองในอนาคต
แม้ว่าจะเป็นการฝึกนอกประเทศก็ตาม I'm very excited to be here in Thailand. Our reception has been great so far, and we're looking forward to participating in Cobra Gold and working with the uh, Royal Thai Army and all the other Thai military.
สำหรับการฝึกโกบ้าโก
ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้
จะเป็นการฝึกเพิ่มขีดความสามารถทางการทหาร
เพื่อส่งเสริมความร่วมมือด้านความมั่นคง

โดยจะเน้นใช้กองกำลังรักษาสันติภาพ

รวมถึงเป็นการเตรียมความพร้อมด้านความช่วยเหลือ
ด้านมนุษยธรรมและการบรรเทาสาธารณภัยอีกด้วย

ยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน